สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลไปพร้อมกัน

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่สถานีผีดุของเรานั้นออกอากาศครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียว
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณอุ้มฮะ

เหตุการณ์เนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ครั้งนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกันอันนี้คือเห็นหน้ากันเป็นครั้งแรก
วันนี้คุณอุ้มมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังกัน

เรื่องนี้นะคะเป็นของน้องที่รู้จักกันนะคะ
น้องคนนี้จะเป็นเด็กส่งน้ำแข็งชื่อน้องมด
แล้วเขามีประสบการณ์เรื่องนี้ค่ะ
ตอนที่ว่าเขาไปเล่นลิเกอยู่เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
นั่นคือที่มาของชื่อเรื่องนี้เลยปิดวิกหลอน

ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของน้องมด
น้องมดได้ฝากประสบการณ์นะคะให้พี่อุ้มมาเล่า
เรื่องก็คือว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนเขาได้เล่นลิเกนะคะของคณะหนึ่งของนครปฐมนะคะ
คณะนี้ก็ได้ตะเวนเล่นแล้วก็พอดีงานที่นครปฐมหมด
ทุกคนก็เลยมานั่งปรึกษากันว่าเราจะเอายังไงกันต่อ
แล้วก็มีคณะเด็กในคณะคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพี่ลองไปปิดวิกกันดูไหม อืม
ก็เลยถามว่าก็ดีนะแล้วเราจะไปไหนกันดี
น้องคนนี้ก็เลยบอกว่าผมเคยมีเพื่อนเป็นลิเกเขาไปปิดวิกที่เนี้ยเขาว่าโอเคอยู่นะ
เดี๋ยวต้องอธิบายคำว่าปิดปิดวิกให้กับน้องเด็กสมัยนี้ได้ฟังก่อน
ปิดวิกคือการล้อมผ้าไปตั้งเวทีหรือจะเป็นจอหนังกลางแปลง
ใช่คือเป็นที่โล่งเป็นที่โล่งบางที่ก็จะเอาผ้ากั้นแต่บางที่ก็คือจะเปิด
เป็นสังกษีกั้น แต่ที่แน่คือเสียเงินเข้าไปดู ใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าอันนี้ของของมดเนี่ยค่ะคณะเขาจะไม่เอาอะไรล้อมเลย
ก็คือว่าจะขอมาขอน้ำใจพอเล่นเล่นได้ครึ่งเรื่องก็จะถือขันขันลงมาขอน้ำใจจาก พ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็จะมีพวงมาลัยขายพวงมาลัยเพื่อที่เป็นมาลัยน้ำใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่คือการของเรียกคำว่าปิดวิก ครับ
แล้วเขาก็เลยสรุปกันว่าจะไปที่จังหวัดเพชรบุรี
ก็จะไปที่วัดวัดแห่งหนึ่งนะคะ
วัดเนี้ยจะมีคนไปปิดวิกบ่อยลิเก
ทุกคนก็เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเรียบร้อยก็ออกเดินทางจากนครปฐมประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ
เมื่อพร้อมหมด ทุกคนไปเนี่ยคือจะไปด้วยรถหกล้อนะคะ
มีทั้งคนมีทั้งของอุปกรณ์ทุกอย่างไปอยู่ในนั้น
ไปถึงวัดก็ประมาณสักหกโมงกว่าโพเพโพเพ
พอไปถึงปุ๊บเจ้าของคณะนะคะ

ก็ ทางมรรคทายกบอกตั้งเลยตั้งตรงนั้นเลย
เพราะว่าลิเกมาก็จะตั้งตรงนั้นแหละ

มดเขาบอกให้นึกนะคะว่าหันหน้าโรงลิเกออกทางนอกวัดติดถนน
ส่วนด้านขวามือนะคะ จะเป็นสาราแล้วก็มีเมนพร้อม อืม
ก็คือโรงลิเกอยู่ระหว่างกลางครับห่างกันไม่ไกลประมาณสักสิบเมตรนะคะ
ระหว่างต้นโพสองสามเมตรด้านขวามือสาราแล้วก็เมนไม่เกินสิบเมตร
แล้วก็จะมีห้องน้ำติดกันนะคะ
พอไปถึงปุ๊บทุกคนก็เตรียมตัวค่ะคือยกของลงอะไรลงนะคะ
ก็วันนั้นก็แค่เอาของลงเพราะว่ามันตั้งไม่ได้มันมืดแล้ว
ก็คือแบบทุกคนเหนื่อยก็เลยทำอาหารทานกัน
ช่วงระหว่างที่แม่ครัวทำอาหารปรุงอาหารอยู่นะคะพี่แจ๊ค อืม
ทุกคนก็มาล้อมวงคนผู้ชายก็จัดนู่นจัดนี่ไป
พอทำอาหารเสร็จก็พร้อมที่จะมารับประทานก็เกือบประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ทุกคนก็มานั่งล้อมวงทานกัน อยู่อยู่นะคะ ระหว่างที่รับประทานอาหารอยู่
กินข้าวกินอะไรกันอยู่ ก็มีเสียงดังขึ้นมาค่ะ อืม
ดังมาจากด้านขวามือก็คือเตาเผาก็คือเมนครับ
เสียงดังตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม ทุกคนก็หันมองไป
ปรากฏว่ามองไปแล้วไม่เจออะไรอ่าทุกคนก็มองหน้ากัน
เพราะเสียงที่ได้ยินดังมาแน่จากเมน
เป็นประตูเมนเหมือนมีใครไปทุบ
แล้วระหว่างนั้นทุกคนก็มองหน้ากันก็ไม่พูด
ก็บอกมีใครไปเล่นพิเลนไหม
ทุกคนก็นับจำนวนสมาชิกในวง
ปรากฏว่าสิบหกชีวิตยังอยู่ครบแล้วใครเป็นคนไปทุบ
ทุกคนก็อะเจ้าของคณะเลยบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กินข้าวกันต่อเดี๋ยวจะได้ลุยงานกัน
ต่อให้ใครสักคนหนึ่งเป็นอยู่ในคณะ
ใครจะพิเลนว่าคิดว่าจะไปทุบประตูเมน
ใช่ค่ะแล้วระหว่างนั้นทุกคนก็มองหน้ากันแล้วก็กินกันไป
น้องมดเขาก็เล่าให้ฟังว่ากินไม่ถึงห้าคำ ครับ
อยู่ก็เสียงดังแต่คราวนี้ดังแรงดังถี่ขึ้น

ใช่ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้เลย
ทุกคนหันไปมองเสียงก็ดังแต่ไม่มีคน
ทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะใช่
ทุกคนก็เลยอ่าเงียบแล้วก็ถามว่าเอาไงดีครับ
เจ้าของคณะก็เลยบอกว่ามาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ต้องลองว่างี้
เรามาถึงนี้เราก็ต้องทำทำหน้าที่ของเราคือปิดวิก

ใช่ค่ะ แล้วขณะนั้นก็ทานข้าวทานอาหารไปเสร็จนะคะพี่แจ๊ค
ก็พักผ่อนเป็นเวลาสองทุ่มมดเล่าให้ฟังนะคะ
ประมาณสองทุ่มผู้หญิงก็ไปทำความสะอาดล้างถ้วยล้างจาน
ส่วนผู้ชายก็พักผ่อนเอาแรง
จนประมาณเกือบสามทุ่มค่ะพี่แจ๊ค
ก็อะติดฟงติดไฟทุกคนก็มาตั้งเวทีกันอีกรอบหนึ่ง อืม
พอตั้งเวทีอะไรกันไปทำไปทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
จนประมาณดึกแล้วเที่ยงคืนกว่า
มดบอกว่าทุกคนก็เหนื่อยก็เลยได้หยุดพัก
เจ้าของคณะก็ให้แยกย้ายไปอาบน้ำอาบท่ากัน
แล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งเป็นผู้น้องผู้หญิงในคณะลิเก
คือทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วไปนอนแล้ว
น้องคนนี้เกิดการปวดท้องขึ้นมา ก็ต้องเดินไปห้องน้ำ
ระหว่างที่เดินไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่ติดกับเมนครับ

ซึ่งตอนแรกไม่มีคนเลยนะคะ
พอเขามองไปคนเดินเต็มเลย

เดินที่สาราที่เริ่มเป็นสารา

คนก็เดินไปค่ะเต็มพลุกพร่านไปหมด
น้องผู้หญิงคนนี้ก็สงสัยเอ๊ะทำไมหัวข้ามเราไม่เจอ
หรือว่าเขามีงานศพเพิ่งมีศพมา

ระหว่างที่น้องเข้าห้องน้ำก็มีผู้มีคนนะคะใส่ชุดดำ
เดินเข้าห้องน้ำข้างกับน้องเขา
เขาก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำเสียงลาดซ่วมนะคะ
ข้างข้างเขาก็ทำธุระของเขาจนเสร็จจนออกมา
ก็ไม่เห็นได้ยินเสียงห้องข้างนะคะ

แล้วอยู่เขาก็นึกเอกใจว่า
เมื่อกี้เขามีราดน้ำเขาเลยเดินเข้าไปดู
ปรากฏว่าแห้งก๊อกไม่มีน้ำสักหยดเดียว
น้องเขาก็เริ่มงงแล้วเริ่มสงสัยเริ่มแบบกลัว

ระหว่างที่เขาเข้าแล้วก็ออกมา ครับ
เขาก็เอ๊ะทำไมหายไวจัง อืม
แล้วน้องเขาก็เลยเดินกลับเข้ามา

ในขณะนี้ก็น้องคนนี้จบไป
มดก็ขึ้นไปนอน

รถนี่จะเป็นรถเหมือนสองแถวหกล้อนะคะพี่แจ๊ค

แล้วก็คนสามารถนอนได้นะคะ
ระหว่างที่มดขึ้นไปนอนหน้ารถ
พี่พรเป็นผู้ชายที่อยู่ในคณะ
ก็เอาเสือไปปูนอนข้างหลังนะคะ
ระหว่างที่มดเขานอนเล่นไปเล่นมา

อยู่ตาก็เห็นเหมือนมีอะไรอยู่บนต้นโพ
ระดับของรถกับกิ่งโพจะเสมอกันสูงกันเลื่อมนิดนึงกิ่งโพนะคะ
เขาเห็นเด็กสองคนอายุหกขวบเจ็ดขวบ
แต่งตัวมอมแมมเสื้อผ้าสีมอมอ
แต่ที่สงสัยก็คือทำไมหน้าเขาเป็นเทาแล้วตาเขาไม่มีแวว

เขาก็เลยบอกว่าดึกป่านี้แล้วทำไมชาวบ้านไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะปล่อยให้ลูกมาเล่น
แล้วต้นโพต้นนี้ก็ไม่มีกิ่งที่จะพอให้เด็กปีนขึ้นไปได้
มันปีนขึ้นไปได้ยังไงระหว่างที่มดคิด
อยู่เด็กคนนั้นนะคะก็กระโดดพุ่งมาเกาะที่หน้ารถแปะกับกระจก
มดก็ตกใจค่ะ ระหว่างที่ตกใจอยู่เขาก็ช็อกเขาทำอะไรไม่ถูก
แล้วเด็กอีกคนนึงค่ะก็ห้อยหัวลงมาแล้วก็กระโดดเกาะโพ
เอาหัวลงค่อยค่อยคานลงมาจากต้นโพ
แล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วมาแปะที่รถเหมือนกัน
มดก็เริ่มตกใจก็กลัวค่ะพี่แจ๊ค บอกเฮ้ยไม่เคยกลัววันนี้ทำไมกลัวจังก็เลยหลับ ครับ
ตาเอาผ้าคุมโป่งเขาก็ไม่สนใจเขาบอกไม่เป็นไรไม่มีตาฝาดตาฝาด โอ้โห
ระหว่างที่นอนไปยังไม่ทันหลับอยู่อยู่รถโยกค่ะพี่แจ๊ค อืม
โยกไปโยกมาค่ะค่ะเขาก็เอ๊ะรถเป็นอะไรโยก
นึกว่าใครมาแกล้งนึกว่าคนในคณะชอบแกล้งกัน
เขาก็เลยลุกขึ้นมาดูปรากฏว่าไม่ใช่เด็กแล้วค่ะพี่แจ๊คสองคน
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายคนแก่แล้วก็เด็ก
อยู่หน้ารถแล้วก็ผลักเหมือนฝั่งนี้ผลักทางนี้ผลัก

ระหว่างนั้นเองมดก็ตกใจกลัวมากจากไม่เคยกลัว
ก็เลยตะเคาะกระจกเรียกพี่พรพี่พร
ไปเอาพระที่หิ้งมาให้ผมหน่อยอยู่บนเวที ครับ
พี่พรก็ไม่กระดิกเลยนอนตะแคงมาทางด้านด้านขวา
มดก็เคาะเลยค่ะเคาะเคาะเคาะยังไง
พี่พรก็ไม่ตื่นไม่ยอมกระดิก
เขาเลยนึกขึ้นได้ว่าเห็นพ่อแก่อยู่หน้ารถ
เขาเลยคว้าพ่อแก่ขึ้นมาแล้วก็ขอบอก
ให้อำนาจของพ่อแก่เนี่ย ช่วยอย่าให้พวกเนี้ยมาทำอะไรพวกเขาเลย อืม
ระหว่างที่เขายกมือขึ้นหัวนะคะพี่แจ๊ค
หายไปหมดเลยอืมแล้วระหว่างที่เขายกมือขึ้นหัว
พี่พรร้องด้านหลังอืมโอ้ยผีหลอกผีหลอกผีหลอก
แล้วก็วิ่งลงรถไปเลยขึ้นบนเวที
มดก็ไม่รอช้าค่ะเปิดประตูได้ก็วิ่งไปรวมกันที่บนเวที อืม
แล้วตอนนี้ตำรวจก็ถามเฮ้ยเฮ้ยพุ่งเป็นอะไรกันเนี่ย
มันจะตีหนึ่งตีสองแล้วนะมันจะหลับจะนอนกัน อืม
ตะพรก็พูดแบบพี่ลอกพี่ลอก อืม อ้าวมึงเล่ามาสิเป็นยังไง
ไอ้มดน่ะมันเรียกให้ผมมาเอาพระ
ตอนนั้นผมกระดิกตัวไม่ได้ ผมได้ยิน
แล้วอยู่อยู่ผมเหมือนหมอนผมน่ะมันกระดุกกระดิกได้

ผมก็เลยหันกลับมารวบรวมพลังหันกลับมา
ปรากฏว่าเด็กผีมันนอนยิ้มให้ผมอยู่
ตาไม่มีสีดำ มีแต่ตาขาว
หน้าสีเทาปากซีดปากฉีกกว้าง
แค่นั้นแหละค่ะพอตะพรลุกปุ๊บ
ผีมันก็เด้งตัวขึ้นมาค่ะเด็กค่ะ
เด็กก็เด้งตัวขึ้นมาแล้วก็เอามือมาจับ
จับพี่พรพี่พรด้วยความตกใจเลยตะเลิศวิ่งลงมา
ครับ ค่ะตาหลวยเขาก็เลยบอกพวกมึงเมากันเปล่าเนี่ย
กูไม่เชื่อหรอกกูไม่เกิดมายุคปูนนี้ยังไม่เคยเจอผีเลย
ซึ่งตะหลวยเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่กลัวผีไม่เคยเจอ
แล้วก็ปากดีท้าทายเออน่ะเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย

คืนนั้นทุกคนก็เลยต้องอยู่กันบนเวทีก็ไม่ได้นอน
คนที่แบบง่วงก็หลับไปจนเช้าค่ะ
เจ้าของรายการเจ้าของคณะนะคะ
เขาก็จุดทูปกลางแจ้งเพื่อที่ขอเจ้าที่เจ้าทาง ครับ

แล้วตะหลวยนะคะก็มาเชิญมาชวนป้าเข้าไปวัดกัน อืม

ว่างี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำอะไรเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาบอกว่าว่าจะไปถามเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับป้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเถอะ

อืมอ่าตอนนี้ทุกคนก็ทำกิจกรรม
ก็คือทำนู่นทำนั่นทำนี่

พอมาตกถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า

แล้วก็น้องผู้หญิงนะคะที่เจอคนก็เดินมาถาม
พี่มดพี่มดเมื่อคืนพี่มดได้เข้าห้องน้ำไหมตอนตีหนึ่ง อ่า

เห็นคนเยอะแยะเลยพี่เต็มสารา

ใช่แล้วทำไมหนูออกมาแป๊บเดียวนะพี่

มดบอกพี่ไม่ได้เข้านะพี่เป็นผู้ชายยืนตรงไหนก็ได้

มีคนเดินเข้าห้องน้ำพร้อมหนูด้วย
เสียงเปิดน้ำลาดน้ำ

เดี๋ยวคืนนี้กูจะลองดูซิผีมีจริงไหม
กูจะนอนตรงนี้แหละคือนอนขวางบันได

ก็คือเอาหัวไปด้านต้นโพ

ตะคุ่มตะคุ่มเงาตะคุ่มเดินมาครับ

แล้วก็ถามตะหลวยว่าอ้าวว่าไงโยม

โวยวายกันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
หลวยก็เลยพูดนั่งพูดว่า

แล้วโยมมาตั้งในที่ป่าช้าเก่าอย่างเงี้ย

เอ้า แล้วมันเป็นป่าช้า

ตาหลวยก็เห็นเจ้ามดเดินลงมา

มาคุยกับหลวงพ่อให้เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง

ระหว่างที่หันไปมองเจ้ามดนะคะเรียกมดมานี่แล้วหันกลับมาหลวงพ่อไม่อยู่แล้ว ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอยู่ห่างกันแค่ไหนอยู่ ห่างกันแค่เมตรกว่า ต่อหน้าเนี่ยนะ เออ อ่า

อะไรอะไรน้าหลวยเรียกผมทำไม
หลวยก็บอกไปนอนเถอะไม่มีอะไร

เมื่อกี้คน หรือผีวะครับ
เขาคิดในใจของเขาคนเดียวนะคะ แล้วเขาก็นอนต่อบอกมาถ้ามึงมีจริงมาอีกทีสิวะ ครับ
ตาหลวยท้าทาย ระหว่างที่ตาหลวยก็นอนเล่นกันไปเล่นกันมาก็ไม่ถึงสิบห้านาที
หลวงพ่อองค์เดิมเดินมาอืมแล้วก็ถามว่าโยมเป็นยังไงบ้างอืม
ตะหลวยด้วยความที่โมโหนะคะ เหมือนกับว่า ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อองค์เนี้ยเป็นพระจริงๆหรือเป็นผีพี่แจ๊ค อืม
ตะหลวยก็เดินลงมาจากบันได แล้วก็ชี้หน้าไปที่หลวงพ่อว่า หลวงพ่อผมถามหน่อย หลวงพ่อเนี่ยคนหรือผี ครับ อืม เออ
หลวงพ่อก็หัวเราะ แต่ว่าไม่สบตากับตารวย แล้วโยมคิดว่าอัตมาเป็นใคร

หลวยก็เลยบอกว่าถ้าถ้าผมคิดนะ มึงน่ะเป็นผีไม่ใช่คน

อย่างงี้ถ้ามึงเป็นผีจริงแน่จริงมึงแสดงอิทธิฤทธิกูดูสิกูอยากเห็น

ตาหลวยก็ท้าทายใหญ่เลยค่ะ ปรากฏว่าหลวงพ่อก็ไม่พูดเดินถอยหลังสามก้าว แล้วก็หันไปด้านขวาเพิ่ง อืม
แล้วบอกแล้วโยมดูนะแล้วหลวงพ่อก็เดินเข้าหายไปในป่องเมนเลย

ผีหลอกผีหลอกพูดแล้วขนลุก ครับ

ขณะที่เดินไปก็เจอลูกวัดเนี่ยค่ะ พระลูกวัดกำลังกวาดลานอยู่พอดี
ก็เลยบอกหลวงพี่มนาศการ ขอรบกวนถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อะไรเหรอป้าพูดมาโยมพูดมา
มีพระรูปร่างผอมสูงผมสีขาว ลักษณะเป็นแบบนี้มีไหมคะ
พระลูกวัดก็เลยพูดว่าโยมเจอเหรอ
ทุกคนก็มองหน้ากันตะหลวยก็มองหน้ากับป้า
ตำรวจบอกเจอสิครับเมื่อคืนมาหาผมทั้งสองรอบ อ่า
ท่านเป็นเจ้าอาวาส อยู่วัดนี้แหละ ครับ ครับ
ท่านเพิ่งมรณะไปเมื่อสิบวันที่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วโยมได้ไปไหว้ท่านหรือยังไปขอยังเพราะท่านเป็นคนห่วงวัดพื้นที่นี่มาก
ครับ ที่ผืนเนี้ยท่านห่วงมากเลยนะใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายไม่ได้ต้องขออนุญาตท่านก่อน อืม
ผมไม่ทราบว่าท่านอะมรณะครับซึ่งมาวันแรกอะ
เขาก็เลยพาไปไหว้ไปกราบที่เจดี

ตอนนี้เจ้าของลิเกนะคะเป็น
เป็นพระเอกด้วยเป็นลูกของเจ้าของคณะแสดงเป็นตัวพระเอก
บอกมดเขาจะเราจะอยู่ได้ไหมวะเพราะว่าที่ถามถามชาวบ้านเข้ามาเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เกินอาทิตย์ก็ต้องย้ายกันหมดเลยนะ

เฮ้ยในเมื่อเราอยู่ในที่ผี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

รื่องเส้นหายหมดเลยก็ ครับ
ใจมากไอ้มดไอ้มดไอ้มด

มันลากอะมันต้องได้ยินเสียงตะกายโต๊ะ ใช่
ถ้าเป็นคนต้องได้ยินเสียงคนเดินพี่แจ๊ค

ระหว่างหน้าเวทีกับที่เขานอนก็ไม่เกินสามเมตรสี่เมตร อืมอืม

เราทำไปแล้วก็แล้วกันหายไปไหนช่างมัน
ตอนนี้เขาก็เลยลาเอาเครื่องเส้นทั้งหมดไปวาง

แล้วก็วันนั้นก็เปิดการทำแสดงคืนแรก อืม

โอ้โหยุคนั้นนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แม่ยกซื้อรถหกล้อให้ใหม่หนึ่งคันเป็นเงินสด
ทำเวทีใหม่ให้อีก แล้วก็ซื้อเครื่องดนตรีไทยให้ใหม่อีก นะคะ เออ เออ
แล้วก็ให้เงินอีกก้อนหนึ่งกับน้องก๊อฟ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี อืม
มดก็บอกเป็นไงมึงเชื่อกูหรือยังว่าผีให้โชค อืม
ตอนนี้พอเล่นไปได้สักวันที่ห้าที่หก
ก็มีคนส่องกบส่องเขียนขับรถผ่าน

เขาก็มองมองจนคืนที่เจ็ด

ซึ่งมดน่ะกำลังเดินถือบาทถือขัน

พี่ถามหน่อยดิวะพวกเองกินอะไรกัน
ข้าผ่านมาเนี่ยสี่ห้าวันเนี่ย
มีคนอยู่นะแต่หกที่เจ็ดเนี่ยข้าไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ย

แล้วเองเอาเงินที่ไหนซื้อของกินกัน
เจ้ามดก็พูดเลยนี่ไงพี่คนนั่งเต็มเลย เฮ้ย

คนขายก็บอกเนี่ยผมได้ตังค์เยอะแยะเลย

มันเป็นเหรียญบาทสมัยเก่าที่ดำ

เป็นเหรียญแบบเรือหงพญาคุด
เหรียญบาทกลมเหรียญห้าบาทใหญ่

ปรากฏว่าไอ้คนหากบหาเขียดบอก
มึงผีแล้วไม่ใช่คนแล้ว

แล้วปรากฏว่ามดมันก็คิดเหมือนกันนะคะ

ทำไมมาดูลิเกไม่มีแบงค์วะ

แล้วก็เอาเงินนี้ไปซื้อของร้านค้า

เหรียญบาทดำเหมือนเงินปากผีเลย ครับ
พวกเขาก็เริ่มคิดแล้วอยู่แม่ค้ามาลัยก็มาบ่น
ที่ว่าแม่ค้ามาลัยก็คือมากับรถนี่แหละค่ะ ครับครับ
มาคณะนี่แหละ ใช่มาขายมาลัยเพื่อที่ให้ตบรางวัล
วันมาเนี่ย ค่าขายได้นะ สามพัน สี่พัน แต่เป็นเหรียญบาทล้
เหรียญบาทดำทั้งนั้นเลยว่ะไม่มีแบงค์เลยว่ะ ครับ
ทำไมชาวบ้านแถวนี้มันเก็บเงินกันได้แบบดำจริงๆวะ
ทุกคนก็เริ่มคิด ก็ทำการแสดงกันต่อไปเรื่อย
ปิดวิกนานแล้วค่ะระหว่างที่เล่นเล่นอยู่นะคะ
ก็มีคนมาตบมาลัย ก็ให้เหรียญอะหนึ่งร้อยบาท
กำเหรียญมาแล้วก็วางไว้แล้วก็บอกหนึ่งร้อยเอาพวงมาลัยห้าพวง
แม่ค้าก็บอกใจปั้มมากเลย เอาเหรียญมาซื้อเขานับเหรียญเหรียญบาททั้งนั้นเลย อืม
บอกว่าลุงลุงไม่มีแบงค์เลยเหรอ
เขาก็สายหัวไม่พูดอ่าแม่ค้าก็ให้ไปห้าพวงก็ไปตบมาลัย อืม
เป็นแบบนี้อยู่เป็นเดือน จนเริ่มแบบว่าไม่ได้ละไม่มีเงินละ
ไม่มีคนมาดูจริงแล้วเงินก็ไม่ได้เงินดำก็ได้น้อยละ
แบงค์ก็ไม่มี ทุกคนก็เลยว่าอยากจะย้ายกัน
ระหว่างนั้นที่ก็หยุดก็คือหยุดทำการแสดงประมาณสักสี่ห้าวัน
พอดีไอ้คนที่เล่นตีกองอะไรพวกนี้ในคณะก็ตั้งวงไฮโลกันค่ะ อืม
เพื่อผ่อนคลายระหว่างที่ไม่ได้เล่นก็นั่งเล่นนั่งเล่นไป
อยู่อยู่ช่วงประมาณสักสองทุ่มค่ะพี่แจ๊ค
มีผู้ชายแบบนิรนาม ครับ เดินเข้ามาใส่ชุดสีเขียว
เป็นชุดทหารนะคะผมเกลียนหน้าผอม
สูงดำดำมือเล็บนี่ดำหมดเลย ครับ
เดินเข้ามานั่งยองใกล้ใกล้เจ้า แล้วก็เอาเหรียญบาทดำนะคะ
แทงที่เดียวแทงอยู่ที่เดียวจนหมดสิบบาท

เขาอยู่มาอย่างเงี้ยสองทุ่มมา

แต่เหรียญที่แทงคือเป็นเหรียญดำดำทั้งนั้นเลยอืม

อ่าเจ้ามือก็เลยพูดว่า

มึงมาทีไรมึงก็ใส่ชุดเดิมชุดเดิม

เหม็นมากเลยเหม็นเหมือนสาบหนูตายเลย

เขาบอกเขาตกใจก็คือตาไม่มีแวว

ใช่ค่ะเป็นตาสีขุ่นไม่มีแววตาดำ

แล้วสรุปตอนเช้าก็เลยได้ทำการ

ไปแล้วล่ะฮะ เจอขนาดนี้ ใช่ค่ะ
มันจังเลยเดี๋ยวนะคือที่เล่ามา
มันคือภาพบรรยากาศในสมัยก่อน

มาก อย่างที่บอกคือสมัยก่อนถ้าเป็นหนังใช่ค่ะ

ลิเกบางที่ก็จะเรียกว่าลิเกล้อมผ้า

ไปอยู่ทีนึงไม่ใช่คืนสองคืน

เพราะว่าการกลางเวทีแต่ละครั้ง

ก็ไปแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องไปให้คุ้มที่สุด

บางคนไปอาจจะครึ่งกลาง

นี่ไม่ใช่เรื่องแรกนะที่ที่ฟังแล้วแบบ
เรื่องสมัยก่อนมันมันเหนือจินตนาการจริง

ทำไมคณะลิเกจะต้องไปสร้างเวทีอยู่ในป่าช้า

พื้นที่เยอะนอกจากลานวัดแล้วคงไม่มีที่ไหนนอกจากป่าช้า

แล้วก็มีลักษณะของเด็กตัวเขา

ขาว ใช่ค่ะตัวเทาตาขาว
เขาเลยนะนี่ฮะ ผมนึกถึงเนี่ย
คนนี้เลยนะเขาจะอยู่ทุกที่ถ้าสังเกตได้คือจะจะเห็นว่าเขาจะโผล่อยู่ในรายการของเราในทุกที่
แล้วก็น่าจะใกล้เคียงมากที่สุด
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอุ้มนำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

โอ้ขอบพระคุณมากเลยฮะเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นมาก
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นหนึ่งในนักเล่าหน้าใหม่ที่มีเอกลักษณ์การเล่าเป็นแบบเฉพาะตัวครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบียร์ครับ

ทีนี้เนี่ยเรามาว่ากันถึงประสบการณ์ที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
ถามก่อนครับว่าเรื่องปากพาตายเป็นประสบการณ์ของใคร

ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็ย้อนกลับไปสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วสมัยเพื่อนที่อยู่มสามนะครับผม
ก็ มันมีการเข้าค่ายลูกเสือเนธนารีปกติ

ค่าเนี่ยอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งใกล้ๆในกรุงเทพ

ค่ายนี้ขึ้นชื่อเรื่องผีดุมาก

ก็ทุกคนเตรียมตัวที่จะลงจากรถ

ปรากฏว่ามันมีนกแสกตัวหนึ่งบินมา
ทีนี้ไอ้คนที่ชื่อบีเนี่ยมันเป็นตัวที่ปากไวที่สุดในกลุ่ม

ร้องเสียงดังโวยวายน่ารำคาญเว้ย

ถูก เดี๋ยวลมเพลลมพัดนะ

ไปคุยกับพ่อแม่มึงเถอะปู่ย่ามกูไม่เชื่อเว้ย
อันนี้เพื่อนในกลุ่มบอกเออแล้วแต่มึง

เพื่อไปจัดการธุระส่วนตัวไปเก็บของ
ก็เป็นกลางเต็นท์ไปตั้งเต็นท์กลางเต็นท์เก็บของกัน
คือเต็นต์หนึ่งเนี่ยก็จะนอนทีละสามคนสามคนสามคนนะฮะ
พอหลังจากเก็บสัมภาระเสร็จนะครับ
แต่งตัวเปลี่ยนชุดลำลองปุ๊บก็เตรียมตัวละ
ที่จะไปผจญฐานแต่ละ ฐานต่อ ไปนะครับอืม อืม

มันก็ทุกอย่างราบลื่นปกติไม่มีอะไร

ฐานที่เป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับอืม
สูงสูงพอสมควรประมาณ สามสี่ เมตรเนี่ยครับ

ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะให้นักเรียนเนี่ย
ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อไปเอาธงขึ้นมา ครับ

ให้แบบคอยปีนขึ้นไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆครับ

ปีนขึ้นไปถึงเกือบกลางต้นก็ตกลงมา อืม

พอเสร็จทางนั้นก็ถีบเข้าไปที่ต้นไม้อีก
แล้วก็เดินจากไปเล่นฐานอื่น

เพื่อนก็แต่ละคนก็แบบสายหน้าบอกเฮ้ยไม่ไหวว่ะ
บอกอย่างนี้แบบ มันแย่มัน
จะใช้คำว่ามันมันลบหลู่เกินไป
แต่เพื่อนก็ได้แต่เตือนบอกเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ
ผมก็บอกเรื่องของพวกมึงกูไม่สนใจนะครับ
โอเคทุกอย่างผจญหาเสร็จปุ๊บ
ก็ไปอาบน้ำอาบท่ารับประทานอาหาร
ทีนี้ วันแรกเนี่ยเขาจะเป็นการเล่นรอบกองไฟ

ก็เล่นกันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะฮะ
พอมาถึงหมู่ของเอเนี่ย
ก็เขาจะเล่นเอ่อถ้าผมจำไม่ผิด
จะเป็นการจำลองสถานการณ์บ้านเมืองในสมัยนั้น อืม
เป็นแนวตลกตลกนะครับผมเป็นเสียดสี
ครับผมอ่าสักพักนึงเนี่ยระหว่างที่แสดงอยู่เนี่ยครับ

ซึ่งเพื่อนบอกว่าเทปที่เตรียมมาเนี่ย
พอดนตรีไทยดังขึ้นปุ๊บ
แล้วไอ้บีเนี่ยก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็เดินไปตรงรอบกองไฟตรงตรงกลางนะครับผม แล้วก็ค่อยๆตั้งวงแล้วก็ลำ ลำแบบอ่อนช้อยมากซึ่งแบบเพื่อนในกลุ่มบอกว่า ครับ อืม
มันรำนะเว้ยมันรำได้ด้วยเหรอวะมัน
ออกจากแนวทอมบอยขนาดนี้ ครับก็ค่อยๆลำลำลำไปเรื่อยๆทีนี้เพื่อนในกลุ่มที่ควบคุมเสียงอยู่เนี่ยก็รีบเปลี่ยนกลับไปเพลงสตริงเหมือนเดิม
กลับไปเป็นเพลงสตริงเนี่ยครับมันก็เพลง
จะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้น ไอ้บีเนี่ยก็จะลำเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็จะเริ่มแบบโมโหเริ่มกระ
ทีนี้เพื่อนคนที่ควบคุมเสียงเนี่ย
ก็ตกใจก็รีบปิดเพลง

ก็หยุดลำแต่หันกลับมาบีบคอตัวเอง
คือเพื่อนก็ตกใจบอกไอ้บีมันทำอะไรมี
ทำอะไรบอกไอ้บีก็ตะโกนมากูอะไม่ใช่ไอ้บี
อีเนี่ยมาลบหลู่กูกูจะเอามันมาอยู่ด้วย
ซึ่งเสียงที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเสียงเด็กครับ
มันเป็นเสียงผู้หญิงที่โตเต็มวัยแล้ว
เป็นเสียงแบบใสแหลมอย่างเงี้ยครับครับ

ทุกคนก็สวดมนต์จนสักพักหนึ่งอะ

แล้วก็รีบประถมพยาบาลกันเสร็จเรียบร้อย

สักพักหนึ่งด้วยความว่าเราผจญหายมาทั้งวันนะ
เดินทางมาทั้งวันก็เพลียผลอยหลับไป
พอสักดึกหน่อยน่าจะประมาณตีหนึ่งตี๒
เนี่ยเอ อยากเข้าห้องน้ำครับก็
กะว่าเออเดี๋ยวจะปลุกบีไปเป็นเพื่อน

หาเดินหารอบเต็นท์ที่นอนที่พักก็ไม่มี
ไปหาห้องน้ำก็ไม่มีคราวนี้อาจารย์เห็น
อาจารย์ถามว่าพวกเธอทำอะไรกันบอกครูคะเพื่อนหนูหาย อืม
บอกเพื่อนคนไหนบอกคนที่เป็นลมตอนรอบกองไฟหายครับผม
อาจารย์ก็เลยรีบไปตามหา ช่วยกันตามหาคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องอืม
หาจากที่พักไม่เจอกลัวจะหลงเข้าไปในป่าก็ไม่มี
เพื่อนก็ถือไฟฉายไปครับถือไปพอไปถึงต้นไม้ต้นที่ปีนนั้น
ก็ฉายแบบฉายเหมือนไฟสาดขึ้นไปอย่างเงี้ยครับก็เห็นเป็น
บียืนก้มหน้า แต่มันไม่ใช่บีพี่
แล้วมันผมก็ปกลงมาหน้าเล็บสีแดงยาว

พอเพื่อนตะโกนบอกไอ้บี ไอ้บี
สักพักบีก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็สยะยิ้ม
แล้วก็หันไปหาต้นไม้แล้วก็กระโดดเกาะ

แล้วก็ไต่ขึ้นไปถึงกลางต้นไม้ตรงที่มันตกมาครับ

แล้วก็พอไปถึงคานต้นไม้ปุ

ก็หันมามองครับหันแบบหันปุ๊บครึ่งหนึ่งแล้ว
บอกกูอะไม่ใช่มัน กูจะเอามันไปอยู่ด้วย

มันก็ไม่ทันครับมันก็ไต่คันนี้ไต่ขึ้นไปเร็วไปจนถึงสุดยอด ครับ
สุดยอดปุ๊บแล้วก็หันคราวนี้เหมือนเพื่อนบอก
หัน คอมาแทบจะรอบนะครับแล้วก็ แสยะยิ้มอีกทีหนึ่ง จนเพื่อนแบบไม่ไหวแล้วกลัว ก็กลัวนะแต่นั่นก็เพื่อน ก็ร้องไห้ครับก็ทำใจดีบอกต่อรองกับผีเขาบอกว่าต่อ รองกับผีเลยบอกว่า เออปล่อยเพื่อนหนูไปเถอะถ้าเพื่อนหนู ทำอะไรผิดเดี๋ยวจะมาขอขมา เฮ้ยอ่า อืมอ่า อ่า
จะให้มาขอเข้ามาให้ปรากฏว่าก็ยังครับก็ยังก็ยังสยะยิ้มยืนอยู่ตรงนั้นเอ่อ
ปีนเกาะอยู่ตรงนั้นไม่ยอมลงจนทีนี้ผู้ดูแลค่ายเขาเห็นว่ามันวุ่นวาย
เขาก็เลยรีบเดินมา อาจารย์พออาจารย์ที่ปรึกษาเขาเจอเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้
ผู้ดูแลค่ายก็เลยแบบรีบเดินเข้าไปตรงต้นไม้แล้วก็ยกมือ บริกรรมคาถาหรือว่าสวดอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับอืม ครับ
เพื่อนก็ไม่ทราบก็บอกว่าสวดสักพักนึงก็บอกว่าปล่อยเด็กมันเถอะเด็กมันไม่รู้เรื่อง
อย่าไปทำเด็กมันเลยเดี๋ยวจะให้เด็กมันทำบุญขอเข้ามาอะไรพรุ่งนี้ไปให้ครับอ่า
พอพูดจบปุ๊บ ไอ้บีก็ร้องเสียงโหยหวนขึ้นมาแบบเหมือนแบบคน เสียใจอะไรมากๆอะไรประมาณ

ใช่ครับแล้วก็ค่อยไต่ลงมาตรงกลางลำต้น ที่เดิมที่มันตกลงมา
แต่ทีนี้ครับมันไม่ใช่ค่อยถ่ายตกพอมาถึงกลางปุ๊บปุ๊บ มันเหมือนแบบทิ้งตัวลงมาครับพี่
เอาขาสองข้างลงปรากฏว่าขาหักทันที
สองข้างเลยเห รอ ใช่ใช่ครับสองข้างเลยขาหักทันทีแล้วก็สลบไปเลย
อาจารย์ก็รีบประถมพยาบาลกันแล้วรีบพาไปหาหมอก็ไล่เด็กทั้งหมดไปนอน
พอเช้ามาก็ยกเลิกกิจกรรมทุกอย่างกับ ค่ายเอ่อกับโรงเรียนทันทีซึ่ง ไม่มีการดำเนินค่ายต่อแล้ว อืม ครับอื
ก็ทำตาลอยๆพูดไม่รู้เรื่อง

ใช่ครับเหมือนยังไม่เต็มร้อยก็เลยคิดกันว่าอ๋อสงสัยคงแบบเมายา
บีก็ยังไม่มาโรงเรียน นะฮะเพื่อนก็เลยอะไปเยี่ยมถึงที่บ้าน

เนี่ย พ่อแม่ไม่รู้จะทำไงแล้ว อืม

หรือกินก็คือน้อยมากครับ ครับ

ไปหาหมอแบบหมอทางคุณสัยหรือยัง

บอกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้

นะครับผม แล้วตลอดระยะเวลาที่ เขามีอาการที่ไม่

มันมีอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านของเขา

ตัวบีเนี่ยครับเขาจะอยู่บนห้องนอนตลอดเวลา

แต่ส่วนมากเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนเนี่ย

ก็คือแม่เนี่ยคือจะเปิดเข้าไปเพื่อเช็คว่าบีนอนหรือยัง
ก็จะเห็นเขาลุกขึ้นมาแบบนั่งครับนั่งเหมือนแบบ
นั่งโค้งตัวอย่างเงี้ยครับ นั่งแล้วก็โยกโยกอืม
ซึ่งบางทีเนี่ยก็จะเห็นเป็นหน้าแบบคนแก่มั่ง
เป็นการแบบทับซ้อนอย่างนี้ครับเป็นผู้หญิงแก่ทับซ้อน
หมายถึงว่าแม่เขา ใช่ครับแม่เขาเห็นเห็นบีเนี่ย เป็น มี
เหมือนมีอีกร่างหนึ่งอย่างนี้เหรอใช่ครับทับซ้อนอยู่
แล้วก็คือนั่งโยกโยกอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะนั่งนิ่งหลังตรง
แล้วก็ตามองไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิงก็เหมือนอย่างที่เห็นใต้ต้นไม้คือ
ก้มหน้า แล้วก็มีเสียงร้องไห้ อย่างเงี้ยครับอืม
ถ้าเป็นเด็กก็จะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา

เท่ากับว่าที่คุณแม่เขาเห็นแล้วเขามาเล่าให้ฟังเนี่ย
ลูกตัวเอง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผู้หญิง เดี๋ยวเห็นเป็นผู้ชาย ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเห็นเป็นเด็กสลับกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ

ถ้าคุณว่ามีวิญญาณสามสี่ตนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเขา ใช่ครับ

คือมันเหมือนแบบทับซ้อนตลอดเวลาคือไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนทางหน้า
มันเหมือนเป็นเงาที่ทับซ้อนเหมือนแบบเป็นภาพเบลอๆอย่างนี้ครับ
ทับซ้อนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเห็นทุกวัน
ก็ มันก็เกิดอาการอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาผ่านไป ประมาณสี่ปีครับ

ฮะด้วยสาเหตุอะไรอะ
เพื่อนบอกว่าก็ไม่กินข้าวไม่อะไรเลยครับ
แล้วก็เหมือนแบบคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนั้นครับ

คือลำพังที่เราเคยฟังเรื่องมาเนี่ย
คนที่โดนแฝงโดนสิงหรือว่าโดนครอบงำ

พอสามเนี่ยผมว่ามันก็ดูดกลืนกินพลังงานของเขาไม่ธรรมดานะ

การที่มีวิญญาณสัมภเวษีหรือพลังงานเหล่านี้

อยู่ใกล้ใครสักคนหนึ่งมาอยู่กับใครสักคนหนึ่ง
สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องหาไป ไปป้อนให้กับตัวเอง
เพื่อให้ตัวเองมีพลังงาน
นั่นก็คือพลังงานของคนคนนั้น

เขาต้องดูดกินเพื่อมาเสริมเติมตัวเอง
เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตในการอยู่ได้
มีชีวิตในการเกาะคนคนนั้นได้

เขาจะต้องโดนดูดกลืนกินพลังงานชีวิตไปขนาดไหน
แต่ก็อย่างว่าครับสี่ปี
แย่แย่แย่ไปเรื่อยจนกระทั่งตาย
ครับ มันแบบถึงบอกตัวผอมแบบจนติดกระดูกอย่างเงี้ยเลยพี่
ระหว่างตอนที่เขาบอกว่ามีการไปหาพระหาหมอทางด้านนี้

เขาเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาไปทำอะไรอะไรยังไงบ้าง
ไปหาพระเนี่ย ก็สวดมนต์ลาดน้ำมนต์มั่งทำบังสุกุล

ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนบอกไม่กล้าถาม

แล้วเพื่อนจะรับกันไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
คือคนเราเนี่ยพอมาเจอหมอทางวิทยาศาสตร์

ตามความสบายใจตามความเชื่อ
ก็จะไปหาพระเข้าวัด

ลึกไปในแง่มุมของ หมอผี

จะมีการแก้ยังไงกันบางคนก็แก้ได้

เหมือนกับเคสนี้แก้ไม่ได้

คราวนี้เพื่อนก็เลยไปกับอาจารย์

เพราะว่าเด็กมันเป็นเด็กที่แข็งแรงนะ
เป็นเด็กที่ล่าเริง ห้าวด้วย

ว่า ผู้ดูแลค่ายบอกว่า

ครับก็อาศัยอยู่กันก็มี

นะครับผมซึ่งตรงต้นไม้น่ะ

ก็ครอบครัวนั้นก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติ
นะครับผม จนมาวันนึงเนี่ย

แล้วทีเนี้ยสามีกลับบ้านมาแล้วจับได้ ครับ
ก็เลยพาทั้งภรรยา

ก็น่าจะที่ไปลบหลู่ต้นไม้ต้นนั้น

หรือว่าการทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมแล้วมัน

ใช่ครับ ทำไมเขาถึงต้องมาเอาชีวิต
หรือมันจะเป็นอย่างที่มีคนทักบอกว่า

ถ้าบอกว่ากรรมของเขาจริงเนี่ย
เรามองเรื่องของการไปลบหลู่

เขาได้รับผลกรรมของเขาแล้วเขาได้รับบทเรียนของเขาแล้ว

ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ

เคยไปมีกรรมสัมพันธ์อะไร
กับครอบครัวนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้

คือพอมันถึงเวลาวันหนึ่ง
คุณบีจะต้องกลับมาอยู่ณจุดนี้

ผูกกรรมต่อกันซึ่งกันและกัน
กับสิ่งนี้ที่เขารออยู่

มันก็คือการผูกกรรมซึ่งกันและกัน

ครับผม กลับมาคือไม่เต็มร้อย
ข้าวก็กินไม่ได้ ทรมานอย่างนั้นจนกระทั่งเสียชีวิต ใช่ครับพี่เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะแบบ

มาอยู่ด้วยกันเลยตลอดเวลาก็ได้

มันอาจจะเป็นไปได้หมดไง
หรือเราเคยฟังเรื่องมาหลายเรื่องก็จะมี

อยู่หลายครั้งนะครับว่าผีหรือว่าวิญญาณ

เหตุผลในการที่จะมาเอาคืน

หรือแม้กระทั่งจะตามใครสักคนหนึ่ง

แต่ตัวเองคิดว่าเนี่ยเขาจะต้องตามคนนี้
ด้วยเหตุผลเพราะอะไรก็ไม่รู้

ที่ถูกรังความก็มักจะมี

มักจะเป็นนู่นเป็นนี่ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปณยังสถานที่พวกนี้

สถานที่ที่มันมีประวัติความเป็นมา
การพูดการจาสำคัญที่สุด

การพูดให้เกียรติสถานที่สำคัญที่สุด

สุดท้ายมันก็จะมีบทเรียนลักษณะแบบนี้อยู่หลายครั้งแล้ว

นั่นคือเรื่องที่ปากพาตาย

แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ตกใจมากอันนี้ตกใจจริง ใช่ครับ

เนี่ยถ้ากูเล่าให้มึงฟังจริงนะ

เพราะว่าอันนี้เราเขาเพื่อนจะทำงาน

คนที่โชว์พาวสักคนหนึ่งคนที่เก่งในนั้นสักคน

มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นนักเล่าหน้าใหม่ยินดีต้อนรับพี่โอครับ

แล้วก็พี่โอบอกว่าเหมือนกับตัวเองอะ
มีเซนต์เกี่ยวกับทางด้านนี้โดยตรงเลย ค่ะ
รวมไปถึงประสบการณ์วันนี้ที่เราจะคุยกัน

มาพร้อมกับเรื่องบ้านหลังนี้ผีอยู่

ของตัวโอเองเลย ของพี่โอเองเลย

เรื่องนี้ก็ประมาณยี่สิบปีแล้ว

ก็คือย้อนกลับไปตอนที่คุยกับกับพี่แจ๊ค ครับ

ที่บอกว่าเรามีเรื่องที่จะต้องย้ายบ้าน
แล้วก็เจ้าสาวตามไปที่บ้านของของพี่โอ

ตอนนั้นพี่ตอนก่อนที่จะเข้าไปอยู่อะค่ะ
เราไปดูบ้านหลังนี้มันล้างอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว

แล้วเรารู้สึกว่าเราอึดอัดมากเลย

คือลูกจะเรียนปากซอยคือหน้าหมู่บ้านเลย
แล้วก็เจอบ้านหลังเนี้ยว่างอยู่นานมากแล้ว

บอกว่าพี่บ้านหลังนี้ว่างอยู่ไหม

เขาบอกว่ายังไม่มีค่ะว่าง

ก็ถือว่าโอเค ใช่ที่มันกว้างมากพี่

ครับ โอ้สองร้อยตารางวาเลยนะพี่นะ อืม มันประมาณครึ่งไร่ ใช่ คือเข้าไปเนี่ยมันสวยงามพี่ข้าง
ที่มันดูล้างนะคะ เดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีสนามย่า

แล้วก็เป็นบ้านสองชั้น

แต่ความเก่าของมันคือก็มี

เขาก็บอกว่าไม่รับมัดจำเลย อ้าว

ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าด้วยไม่ต้องมาจำ อยู่ก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลังอย่างนี้เหรอ ไม่มี ใช่ค่ะ แล้วก็กุญแจเนี่ยเขาไม่มาเปิดให้เรานะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเราย้าย
เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยโทรมาบอกแล้วเดี๋ยวไปทำสัญ
หย่ากัน พอผ่านไปแล้วก็กุญแจแล้วก็ไข แล้วก็เราก็ย้ายเข้าไปอยู่ อืม แล้วเขากุญแจมาให้เรายังไงพี่โอ

ไขกุญแจให้ดู อืมก็คือปล่อยฟรีสไตล์เลย

ตอนที่เราจะตกลงว่าจะจะเอาบ้านหลังเนี้ย อืม

เปิดเข้าไปขวามือจะเห็นสนามย่า
แต่ด้วยความล้ามันก็จะมีลกเยอะแยะเลย
แล้วก็เดินเข้าไปดูหลังบ้านหน้าบ้านเรียบร้อย ครับ

เจ้าของบ้านเขาก็นัดทำสัญญา

เราก็บอกว่าแวะเข้ามาก่อนเดี๋ยวทำสัญญา
เขาก็เดินแบบหันซ้ายหันขวาเหมือนกลัวกลัว
วันที่วันนั้นเขาสัญญามาบอกว่าทำปีต่อปีได้ไหม
เราอะเขาบอกไม่สามปีไปเลย
เราบอกขอปีเดียวพอแล้วว่าอยู่ได้ไหม
เพราะว่าไอ้บ้านเดี่ยวที่เช่าเนี่ยกับกับที่โรงเรียนลูกชายเนี่ย

แล้วก็เลยตกลงทำสัญญา
เราก็เดินออกมาส่งเจ้าของบ้านที่ให้เช่า
พอกลับไปแล้วเนี่ย ข้างบ้านอะขวามือเนี่ยของเราเนี่ยจะไม่มีใครอยู่

ซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีคนอยู่ประจำ อืม
แกก็ยืนเห่าข้าวนอกบ้านเหมือนครัวนอกอะ

ถามว่าน้องมาอยู่บ้านหลังนี้เหรอ

เขาบอกอ๋อเปล่าไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่มีอะไร

แต่พูดเปิดประเด็นมาขนาดเนี้ยมันต้องมีแต่กบเกลื่อนคือไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอออยู่ไปอาทิตย์แรกเนี่ย
เราเนี่ยอยู่สบายไม่มีอะไร
มีอยู่วันหนึ่งพี่แจ๊คเราเดินไปหลังบ้านแล้วเราไปกวาดขยะ
คือลักษณะบ้านก่อนนะพี่แจ๊คนะ
เดินเข้าไปเนี่ยตรงไปเนี่ยจะเป็นลานจอดรถ
จอดรถอันนี้มันก็จะถ้าเป็นบ้านเก่าเนี่ยคือมันจะมีห้องนอนยื่นออกมาใช่ไหมคะ

เราไม่ได้ต่อเติมอะไรก็คือเอารถไปจอดได้เลยแล้วตรงลานจอดรถเนี่ยมันก็จะมีประตู ที่จะเข้าบ้านได้ อืม ครับ
มันก็จะเป็นห้องน้ำเลยด้านในในส่วนของลานจอดรถเนี่ยค่ะ
พอขวามือเราเดินเข้าไป มีประตูใหญ่ๆเป็นไม้สมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็คือต้องเปิดบานอย่างนี้เลย
ซ้ายมือเดินเข้าไปก็จะเป็นห้องโถง แล้วก็ เดินเข้าไปอีกหน่อยมันก็จะเป็นบันได
บันไดสมัยก่อนจะทาเลคเกอร์ ที่เป็นเงาเงาอะค่ะ ซ้ายมือขึ้นไปชั้นสองได้
ตรงที่ที่บอกเป็นห้องน้ำด้านล่างที่มีประตูกับร้านจอดรถติดกัน เดินเข้าไปมันก็จะเป็นครัว
ขวามือก็จะเป็นที่ซักล้าง แล้วก็ไปยืนกวาดที่ซักล้างเนี่ยค่ะ จู่ๆอย่างที่อย่างเรื่องที่แล้วที่เล่านะคะ รับสารจากวิญญาณเนี่ย
ก็จะบอกว่า บ้านหลังเนี้ย มีพลังน่ากลัวนิดนึง เราก็ไปกวาด แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆก็ก็มีน้องคนหนึ่ง ปีนเก้าอี้ขึ้นมา อืม อืม อืม
แล้วบอกว่าพี่โอ ใช่พี่โอไหม บอกว่าใช่ เราเคยทำเสริมสวย อืม
เขาก็บอกว่าพี่พี่มาอยู่บ้านหลังนี้เหรอ แล้วก็บอกว่าใช่มีอะไร พี่รู้ป่ะนี่มันบ้านผีสิงนะ อืม ครับ อื
เราก็บอกว่าเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปพี่ยังไม่เจออะไรนะ เขาบอกมานี่มานี่เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง เราก็เอาเก้าอี้ไปพี่แจ๊คแล้วยืนถามมีอะไรเขาบอกรู้ไหมบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่ได้เลย อืม อืม
เต็มที่ก็สองอาทิตย์ เต็มที่นะพี่แต่มันก็จะเป็นแบบเขามาทำงานก่อสร้างแล้วก็ไป บางคนก็สามวัน เขาบอกเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังคือบ้านหลังเนี้ยกลางคืนน่ะไฟมันเปิดแล้ว ก็ปิดได้เอง คนแถวนี้ถ้าทุ่มสองทุ่มนะเขาจะไม่ออกมาเลยพี่ แล้วบ้านหลังเนี้ยกลางวันก็เป็นแบบนี้ พครับ อืม อืม อืม ครับ อืม อเรารู้แบบนั้นเราก็ก็อยู่ไปแล้วอะ ไม่รู้จะทำยังไง เอ่อตกกลางคืนมานั่งคุยกันอืม
เริ่มเอะใจเพราะตลอดที่อาทิตย์ที่อยู่เราจะเถียงกันเสมอเลยว่า ใครไม่ปิดไฟข้างล่าง หน้าที่ปิดไฟเนี่ยของทุกวันนะพี่แจ๊คเวลาใครขึ้นคือตกลงกันว่าใครอะ ขึ้นบ้านก่อนหมายถึงขึ้นชั้นสองห้องนอน ก่อนเนี่ย ใครที่ขึ้นหลังเพื่อนอะหมาย ถึงว่า ทีหลังเนี่ย จะต้องปิดไฟก่อืม อืม อืม อืมอืมอืมอืมครับ อน มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยอาทิตย์นึงคือเปิดไฟยันเช้าคือโอเนี่ยจะเป็นคนตื่นแต่เช้าพี่แจ๊ค ตีสามตีสี่เราตื่นแล้วเพื่อ

ไม่เชื่อใจตัวเองพี่แจ๊คโอก็เอา กล้อง มาถ่ายวิดีโอไว้ ว่าแล้วก็พากไปพังว่าเนี่ยนะฉันปิดไฟแล้วนะ ในเวลาเท่านี้ แล้วโอก็เดินมารุ่งเช้า เหมือนเดิมเลยพี่แจ๊คไฟเปิด อืม ครับอืมหมายถึงว่ามันอาจจะมีสมาชิกในบ้านใครสักคนหนึ่งเดินลงมาเปิดไฟหรือเปล่า อืม ตอนแรกคิดอย่างนั้น ก็ไปถามอีกเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะมี
ก็นอนอยู่อืมแล้วเราก็ถามทุกครั้งแล้วก็ตัวอ๋อสามคนครับถามทุกครั้งเลยเขาบอกไม่ได้ลงไปอืมไม่ได้ปิดพออ๋อเห็นอย่างงั้นอ๋อเริ่มไม่สบายใจแล้วอืมก็เลยมันเป็นอย่างงี้อยู่พักใหญ่ไม่อยู่วันนึงพี่แจ๊คบ่ายโมงอืมเวลาช่วงบ่ายเนี้ยอ๋อจะทำงานบ้างคืออ๋อจะรีดผ้าครับของทุกวันเลยพี่แจ๊คจำได้ที่อ
ว่ามันเป็นห้องยืดออกมา แล้วเป็นลานจอดรถ ไอ้ห้องตรงนั้นมันจะเป็นระเบียงของของห้องลูกชาย เวลาโอรีดผ้าเนี่ยโอต้องไปเสียบปลั๊กใกล้ๆห้องน้ำ ก็ยืนรีดไปรีดไป เราก็มีความรู้สึกว่า เหมือนคนมองเราเลยอะ บ่ายโมง บ่ายสองไม่ เกินนี้ จากอืม ครับ อืม อืม ความ รู้สึกนี้คนมองมาจากไหน จากข้างบน อืม อืม ข้างบน ใช่ เอ๊ะตรงระเบียงมันจะมีใครไปอยู่ได้นะ คือคนเราธรรมชาตินะพี่แจ๊คใครมองนี่เรารู้สึกเลย ว่าคน อืม ครับ

เล็บอะยาวมาก เลยพี่แจ๊คแหลมๆเลย แล้วโอก็กรี๊ดเลย กรี๊ดลั่นพอตั้งสติได้พี่แจ๊ค มันเป็นโจรหรือเปล่าวะกลางวัน จะมีผีได้ไง โอก็วิ่งจากชั้นล่างพี่แจ๊ควิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไป ไปดูห้องลูกชาย เปิดประตูออกไปอะ ก็มองคือระหว่างบ้านเรากับบ้านคนอื่นเป็ครับอืม อา อืม ครับนบ้านเดี่ยวอะ ต้นไม้ก็ไม่มี อืม

ผ้าหรือเป็นอะไรนะเอ่อสมัยก่อนเตียงเหล็กมันจะออกมันจะสูงขึ้นมาหน่อยเดียวโอก็นั่งเอาขาวางข้างเตียงลูกชายหลับแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่ามันดังแก๊กอืมแล้วก็มันเจ็บที่ที่ส้นเท้าเราครับเอ๊ะทำไมเตียงเหล็กนี้มันสงสัยมันจะหักหรือเปล่าแล้วสักพักเราหน้าอีกแก๊กแล้วก็ได้ยิน

จากใต้ใต้เตียง เสร็จแล้วก็บอกว่าบูอย่างนี้เลย เราก็เฮ้ย พูดว่าบูถ้าเป็นสมัยก่อนในรุ่นรุ่นเรานะพี่แจ๊คเขา พูดว่าฮูอย่างนี้นะแต่เราได้ยินว่าบู ใส่ใส่หน้าอย่างเงี้ย ตั้งสติไม่อยู่เลยพี่แจ๊คกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดลั่นจนลูกตื่น แฟนก็วิ่งออกมาว่าถามว่าครับ เออเฮ้ย อืมครับ อืม เป็นอะไรเป็นอะไรเราตั้งสติไม่ได้เลยพี่แจ๊คเราก็ เอ่อยกมือ
ก็กลัวแต่มันต้องเข้าห้องน้ำอะค่ะ แวบอีกขวาก็รีบวิ่งไปเปิดไฟพี่แจ๊ค
เราก็เอาฮะเข้าห้องน้ำก่อน

เดียวเราเหมือนเราเห็นคนนั่งอยู่ที่โถ

ตาฝาดไปหรือเราเพิ่งตื่นหรือเปล่าเนี่ย

แล้วก็เข้าไปแต่ว่าเราแง้มประตูไว้หน่อย

เราก็นั่งเอ่อนั่ง

แฟนลงมาไปครัวหรือเปล่านะ
กดชักโครกพี่แจ๊คนึกออกใช่ไหมเราต้องหันหลังประตูหันหลังให้ประตู
ไปที่ประตูห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องเปิดเข้าหาตัวอย่างเงี้ยไม่ได้เปิดออก
ก็เปิดเอ่อเข้าหาตัว หนูก็ได้ยินเสียง แกรกเหมือนเดิมเลย อืม
หันไปมองที่เท้าคือเราเปิดประตูเนี่ยเราก็จะมองโอ้จะมองต่ำอย่างนี้เลยพี่แจ๊ค
เพราะว่าในใจมันมันคิดอยู่แล้วว่าจะเจออะไรอีกหรือเปล่า
เห็นเท้าเห็นชุดมอมสีขาวเหมือนคนที่เขาไม่ได้ซักมานานอะ ครับ
เป็นเหมือนชุดแสก อ่า แล้วก็ ผมอะเหมือนคนเป็นผมสังกะตังที่แบบไม่ได้สระมานานนานหลายหลายปีเลยอย่างเงี้ย ครับ
แล้วก็เราก็มองหน้าสิ่งที่เราเห็นคือผู้หญิงปากอะฉีกถึงหู แล้วก็ยิ้ม อืม
แล้วก็สางมือขึ้นมาอย่างนี้พี่แจ๊คมือที่เขาเล็บยาวอะแล้วก็มองหน้าโอ
แล้วก็บอกบูบูแล้วหัวเราะวิ่งหายไปเลยกับความมืด

เหมือนลักษณะอย่างนั้นเลยพี่แจ๊ค แล้วก็หลังชนผนังเลยแล้วก็ซุดลงไปนั่ง
แล้วก็สิ่งที่ทำได้พูดเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวทำบุญไปให้เดี๋ยวทำบุญไปให้ ครับ
แล้วโอตอนเช้าไปทำบุญเหมือนเดิม พอไปทำบุญก็หายไปสองสามอาทิตย์อีก
คราวนี้ เราเริ่มสบายใจแล้วว่าคงไม่เกิดอะไรกับเราแล้วมั้ง
หายไปคือครั้งนี้นานกว่าเดิมก็คือสามอาทิตย์ ครับ
ก็มีอยู่อีกคืนนึง ที่เราอะ มีความรู้สึกว่า
ต้องเดินไปทำกิจวัตรประจำวันเราข้างล่าง โอก็เดินไปแล้วก็เปิดไฟ
แล้วก็เห็นแวบหนึ่งคือข้างห้องน้ำเลยจะเป็นโต๊ะยาเพื่อจะทานอาหาร อืม
เราก็เห็นแวบหนึ่งเหมือนคนนั่งอยู่แบบเนี้ย อืม แล้วก็หายไป
ตอนที่เปิดไฟอะผืนตาเรายังไม่ปรับสายตา
พอเปิดไฟเอ๊ะไม่เห็นใคร ทีนี้อ่าจากห้องน้ำใช่ไหมพี่แจ๊ค
เดินไปซ้ายมือจะเป็นห้องครัว ประตูมันก็จะถูกปิดไว้ อืม ครับ
ไม่เห็นอะไรละโอก็เดินเข้าไปในครัวไปหุงข้าวอะไรเรียบร้อย
ก็จะเอาผ้าไปซักที่ตรงซักร้าน แต่ซักร้านก็จะมีประตูอีกอันหนึ่ง อืม
ครับโอ้ค่อยค่อยเปิดประตูออกไปแต่ว่าเราไม่ได้เปิดไฟ
ในครัวทีเดียวเลยเปิดไฟอ่อนๆไว้ โอผลักประตูออกไปพี่แจ๊ค
สิ่งที่เห็นเขาอยู่ที่ประตูอย่างนี้อืมแล้วก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยอืม
เขาก็ปากฉีกถึงหูเลยพี่แจ๊ค แล้วก็พูดว่าบูแล้วก็หัว
เราะหายไปอีกแล้ว โอ้บอกโอ้โหโอ้อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ละ อืม ครับ
แล้วโอก็ร้องเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวโอไปทำบุญให้ไปทำบุญให้
คราวนี้นานเลยคือโอไปทำบุญให้เขาก็หายไปสองสามเดือนเลยนะ
พี่แจ๊คอืมพอหายไปสองสามเดือนแล้วเนี่ยโอก็นั่งคิดว่า
ถ้ามีอีกอะโอจะไม่ไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว อืมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันมันเต็มที่แล้วไม่รู้ว่าเราจะบ้าวันไหนหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่แจ๊คโอเดินมาจากข้างบนใช่ไหมคะ
ลงมาข้างล่างแล้วมันจะมีใต้บันไดอืมเวลาเราลงไปอะ
สมัยก่อนมันจะไม่มีที่ปิดใต้บันไดใช่ไหมคะ โล่งเลย โล่งเลย
โอก็แบบ ต้องเดินออกมาเป็นประจำที่จะต้องทำงานบ้าน อืม
ก็เดินลงไปแล้วก็ได้ยินเสียงเดิมเลยพี่แจ๊คแกรก
แต่มันเป็นเสียงเหมือนกับเล็บกระทบไม้อะ แกรกอย่างเงี้ยโอ้ก็ อืม
เจออีกแล้วเปล่าเนี่ยคิดในใจอะเนอะแต่ก็กั้นใจเดินลงไปพี่แจ๊
ครับ โอเดินไปสักสี่ห้าเก้า เหมือนใครเอามือจับข้อเท้าโออย่างเงี้ย
อืมแล้วก็บู้บู้โอ้บอกเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรออืม
เหมือนกับเราจะชินแล้วนะครั้งนี้พี่แจ๊คแต่เราไม่ชินนะแล้วก็พูดเหมือนเดิมว่า
เราจะทำบุญให้ แล้วแล้วเสียงหัวเราะนั้นก็ค่อยหายไป หายไปเลย อืม
ตอนเช้านะพี่แอ๊กวันนั้นไม่ส่งลูกเลย โทรศัพท์ไปหาเจ้าของบ้าน อืม
บอกว่าพี่หนูอยู่ไม่ไหวแล้วนะ ทำไมมีผีแล้วไม่บอก อืม อืม
เขาบอกน้องน้องอยู่ต่อได้ไหมอืมพี่ลดราคาให้ก็ได้จากห้าพันอะอืม
คือมีน้องนี่แหละอยู่นานที่สุดเป็นเดือนเดือนครับแล้วเราก็ถามถามมันทำไมอะ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่เขาเลยบอกว่าถ้าน้องออกตอนนี้นะแล้วพี่เล่าอะไรให้ฟังนะ
ถ้าเกิดพี่เล่าให้ฟังอะไรให้ฟังน้องต้องอยู่นะอืมแปลว่าทำไมต้องอยู่อะพี่
ก็บอกว่าถ้าน้องออกเนี่ยพี่จะลำบากมากเลย ตอนตอนนั้นพี่เขาเหมือนฟองสบู่แตกนะ ครับ
เขาก็บอกว่าเขาตกงานแล้วเขาก็อายุหกสิบกว่าแล้ว
ทำอะไรไม่ได้ที่กินอยู่เนี้ยก็คือได้บ้านหลังนี้แหละ ใช่ มีรายได้จากตรงนี้ อืม
แล้วก็บอกในใจเราก็นึกสงสารไงเราก็บอกว่าโอเคได้พี่ อืม
อยู่ต่อก็ได้แต่ถ้าอยู่ต่อเดี๋ยวขอทำบุญบ้านหน่อยนะ
ก็บอกเขา เขาบอกโอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาก็เริ่มเล่าให้โอฟังว่า
วันที่เขาไปทำสัญญาน่ะที่เขาไม่กล้าเดินเข้าบ้านอะ อืม
เขาเห็นโอเดินเข้าไปเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนึงที่ใส่ชุดไทยเดินตามหลังโอ
ชุดไทย ชุดไทยเดินตามหลังอืม
แล้วเขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเทวดาปกปักรักษาเราแน่ๆเลยก็เลยไม่กล้าพูดอะไร อืม
ทำสัญญาเสร็จกลับไปบ้านก็นั่งคิดว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ได้ อืม อืม
พอสักพักหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาแล้วก็แม่
แล้วก็น้องสาวอยู่บ้านหลังเนี้ยครับเอ่อก็เป็นสุขดีจนวันหนึ่งอะ
น้องสาวเขาไปเจออุบัติเหตุ ขับรถหลับใน รถชนกับต้นไม้ อืม อืม
แล้วก็ไอ้กระจกอะค่ะพี่แจ๊คมันบาดคออืม
ฝั่งคนขับอะ ตายคาที่เลย แล้วก็ กระจกเนี่ยมันก็บาดที่ปากค่ะ ครับ อ๋อ
ปากฉีก ไปอย่างนี้เลย ครับ หลังจากนั้นอะพอเขาเผาศพแล้วเนี่ย
เขากลับมาอยู่บ้าน ก็จะเจอลักษณะนี้แหละ อืม
ก็คือเหมือนมาเล่น แล้วก็เราต้องบอกว่าขอให้บุญเดี๋ยวเราไปทำบุญให้ ครับ อืม
ลักษณะเนี้ย เขาก็เลยอยู่ไม่ได้ แม่ก็อยู่ไม่ได้ตัวเขาก็อยู่ไม่ได้ อืม
แฟนก็อยู่ไม่ได้ก็เลยออกไปอยู่ข้างนอกคือไปเช่าบ้านอยู่เหมือนกันนะพี่แจ๊ค อืม
เพราะเขาอะมีบ้านอยู่หลังนี้หลังเดียว อืม
เขาก็ ลำบากพอสมควรเขาบอกเงี้ย โอ๋ก็นั่งฟัง ครับ
ก็รู้สึกว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยสงสารเขาก็สงสารอีกอย่างคือต้องสงสารตัวเองด้วยใช่
เพราะมันจำเป็นต้องอยู่เพราะโรงเรียนลูกก็อยู่ตรงนี้อืมเอ่อ
ถ้าตรงนี้มันใกล้กว่าแล้วกว่าจะเราจะย้ายบ้าน
กว่าเราจะคือทำใหม่หมดต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย
แล้วก็ ทนอยู่แล้วก็โทรไปหาพระอาจารย์ที่เป็นพระกรรมฐานน่ะ
บอกว่าอาจารย์ เจอผีเขาบอกเฮ้ยถ้าเจอผีเองไม่ต้องทำอะไรเยอะ
เองทำบุญอะยังไงก็ไม่พอเองต้องนั่งสมาธิ
ให้เขาอย่างเดียวเลยครับแล้วโอก็เริ่มคือจริงจริงเริ่มแรกเลยน่ะ
ก่อนจะเชื่อเรื่องผีเนี่ยโอเป็นคนไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ว่าเชื่อว่า
เออบุญบาปอะไรมันมีอยู่จริงนั่นแหละ อืมโอก็เริ่มนั่ง อืม
พอนั่งไปสักพักหนึ่งเราก็จะได้ยินเขาเสียงเสียงเขาสวดมนต์ อ่ามีอยู่วันหนึ่งเขา อืม
ว่าเขาปากฉีกแบบนี้แล้วเขาก็ก้มลงกราบเราบอกว่าเขาจะไปเกิดแล้วนะ
ขอบคุณมากเลย ที่ให้บุญนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันเลย
เราก็บอกโมทนานะแต่ตอนนั้นคือใจอะเราเรานิ่งๆอะเราเพิ่งนั่งสมาธิเสร็จ
และหลังจากนั้นอู๋ก็อยู่ได้

ตอนที่เขาไปเกิดเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เราเนี่ย
มีเงินเขาพูดอย่างนี้สักอาทิตย์หนึ่งพี่แจ๊ค
ก็ถูกหวยคือโอเป็นคนไม่เล่นหวยแต่แฟนเขาชอบเล่น
ทีละแสนทีละแสนทีละแสนเนี่ยทุกงวดเลย
แล้วก็มีตังค์ เพื่อที่จะไปทำอะไรต่อของเราอะ ครับ อืมอืม
แล้วตอนที่เราจะจากบ้านนี้ไปเราก็รู้สึกผูกพัน
เพราะเราไปซื้อบ้านหลังใหม่ครับตรงนี้แหละค่ะพี่แจ๊ค
เป็นจุดเริ่มที่โอเริ่มปฏิบัติธรรม เออแล้วก็เป็นครูสอน กรรมฐานอืม อืม
แล้วก็เห็นว่าผีเนี่ยโรคหลังความตายอะ
ถ้าเราไม่เห็นเองเราไม่มีทางที่จะเชื่อจริงอะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะหมายถึงเป็นครูสอนกรรมฐานยังไงอะฮะครูสอนกรรมฐานคือ
มันเริ่มจากการที่เราเนี่ย นั่งสมาธิใช่ไหมคะ
แล้วก็สอบกับครูวิปัสสนาจารย์แล้วก็เราก็เริ่มนั่งเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นพี่แจ๊ค
ก็เลยคนอะเริ่มมานั่งสมาธิกับเราเยอะขึ้น เขานั่งแล้วเขาก็เริ่มมีการพัฒนา ในการที่นั่งสมาธิ อืม อืม
ก็คือสอนเรื่องของการกำหนดลมหายใจเข้าออกการนั่งยังไงคิดอะไร

ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งที่ดีนะ

เพราะเดี๋ยวนี้คนเราผมว่าพอมันเจอโลกแห่งความวุ่นวาย
สิ่งหนึ่งที่มันยังขาดหายไปก็คือสติกับสมาธิ

เพราะฉะนั้นถ้าฝึกนั่งสมาธิได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

แล้วเวลาเจออะไรมันก็จะนิ่งขึ้นพี่แจ๊ค
ตรงนี้เราก็มีความรู้สึกนึกถึงถึงผีตัวเนี้ย

ที่อยู่บ้านหลังนี้เราเจอว่าอ๋อจุดกำเนิดเราเนี่ยคือตรงนี้นะ

นั่งสมาธิแล้วก็มีคนมานั่งกับพี่โอด้วย

ถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปในที่ channel คนสื่อกรรมได้เลยค่ะอืม

ก็คือเราจะไม่คุยเรื่องอะไรเลยนะคะนอกจากกรรมฐานอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ส่วนหนึ่งแหละ
เรื่องของจิตผูกอยู่กับสถานที่ก็ส่วนหนึ่งแหละ

ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนอย่างเราที่มีโอกาสจะไปอยู่ตามสถานที่ต่าง

ผมว่ามันก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงของแต่ละคน
คนอื่นหลังจากก่อนหน้านี้อาจจะไปเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้อาจจะเจอบ้าง
หรือไม่เจอบ้างก็แล้วแต่คน

แต่ตัวของ พี่โอเนี่ยไปอยู่ที่นั่นสามปีแล้วก็ผ่านตรงจุดนั้นมาได้

กลายเป็นคนที่นั่งวิปัสนากรรมฐานนั่งสมาธิไปเลย

เออนะครับก็ยังไม่ได้มาบอกคนมาสอนคน

ทำให้คนนั่งสมาธิผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี

นี่คือเรื่องราวของบ้านนี้ผีอยู่

ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ให้คนรู้จักการมีสมาธิ

ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากขอบพระคุณนะครับ ค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับ

และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้เราเจอเขาไปแล้วครั้งนี้เขากลับมาอีกแล้วฮะเป็นใครไปไม่ได้ครับยินดีต้อนรับหนุ่มน้อยจากจังหวัดเจียงใหม่ละอ่อนเคฮะสวัสดีครับละอ่อนเค

วันนี้เคก็ยังอยู่กับสถานีผีดุของเรา
ว่าน้องเคเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากพวกเรา อีกหนึ่งเรื่อง ใช่ครับได้อ่
เรื่องนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องแปลกมาก

เกริ่นก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะให้ผู้ฟังเนี่ย บอกว่าฟังเป็นให้ผมสนุกไปเลยก็แล้วกันอย่า อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงก็แล้วกันอืม
คิดว่าเราฟังเอาเอามันเอาบันเทิงไป
อ่าใช่ครับฟังเป็นบันเทิงเอาเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมได้รับได้ฟังมาจากเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัด
ประจวบ ประจวบคิริขัน
นะครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเกิดเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อนผมจำไม่ได้ว่านานแค่ไหน

จะกลับมาบ้านสักทีหนึ่ง
ซึ่งวันนั้นเนี่ยแกก็จะพาแฟนแกกลับมาบ้าน

ก็เลยชวนกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปไปเที่ยวกันดีกว่า
ก็หา search หาหาโรงแรม

มันจะเป็นโรงแรมกึ่งรีสอร์ท
นะครับผมขออธิบายลักษณะโรงแรมก่อนนะครับ
จะเป็นโรงแรมเนี่ยลองจินตนาการตามนะครับ

แล้วตรงกลางจะเป็นทางเดินนิดนึง
นะครับแล้วก็ขนาดทางเดินเนี่ย

นะครับคือคือถ้าใครพักฝั่งไหนเนี่ย

สามารถลงเล่นน้ำได้เลย นะครับ อืม

เรามีเวลาว่างสองคืนสามวัน
เดี๋ยวเราไปพักโรงแรมนี้กันดีกว่า

อะแกก็จองไปสนนราคาตอนนั้น
ตกห้องหนึ่งต่อคืนอยู่ที่ สามพันหกร้อย

เอาเรื่องอยู่พี่คือสองคืนก็เจ็ดพันกว่า

ก็จะไปหา reception ปกติทุกอย่าง

ห้องเนี่ยสมมุติกรอนประตูเนี่ยครับมัน

เป็นเหมือนไม่ใช่ลูกบิดนะพี่แจ๊คมันจะเป็นเหมือนที่มันบิดลงอย่างนี้

อ่ามันจะเป็น ที่จับเปิด หมุนเข้าไป อืมอืม
แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นโซ่อีกชั้นหนึ่งปกติเลย

คือประตูมันหนามากพี่แจ๊คมันหนามากเลย
แล้วก็แกบอกว่าลักษณะพิเศษของห้องเนี่ยก็คือประตูมันเปิดยาก

ใช่ครับเวลามันเปิดมันต้องดันแรงนิดนึง

นะครับแล้วก็ห้องน้ำอยู่ถัดไป

บนหัวเตียงเนี่ยจะมีโทรศัพท์ตั้งอยู่โทรศัพท์ห้อง นะครับ
แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นทีวี กับกระจกธรรมดาเลย
เดี๋ยวนะ ห้องน้ำอยู่ข้างในเหรอ?

ปกติห้องน้ำจะอยู่แบบติดประตูถูกป่ะ
คือหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยพี่แจ๊ค
สามารถเดินออกระเบียงไปเนี่ยมันก็จะเป็นที่นั่ง
ไอ้เป็นซันบัสที่นั่งธรรมดาอาบแดด

ซึ่งแกบอกว่า ทั้งวันเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยพี่แจ๊ค
สามารถแบบทักได้ทั่วไปเลย อืม
แต่พอเวลาหลังจากที่พักเสร็จเนี่ย
เที่ยวเสร็จทุกอย่างแกกลับมานอน

แกก็นอนปกติเลยพี่แจ๊คนอนธรรมดาเลยครับ

แกก็จะเป็นแฟนแกก็จะมากอดแกนอนใช่ไหมครับ
แล้วเวลานอนเนี่ยประมาณสักตีหนึ่ง

คืออยู่เฉยมันเย็นพี่แจ๊ค
มันเย็นแล้วมันดูแกหันหน้าไปดูแอร์ อืม

คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแอร์รุ่นใหม่เนี่ย

ถ้ามันไม่ได้ร้อนแบบจ๋าเลยเนี่ย
มันจะไม่ดึงลงมาสิบแปด ถูกนะครับ

คือแกก็ควานหารีโมทก็

พอสักพักนึงแกนอนเนี่ยเหมือน
ว่ากำลังจะเริ่มหลับแล้ว

กริ้งแกก็รับฮัลโหล
ฮัลโหล

อะไรนะ เปิดประตูห้องให้หน่อย อืม

แกก็บอกขอโทษนะครับห้องนี้มีคนอยู่

สักพักหนึ่งแกก็เริ่มที่จะเหมือน
จะหลับอีกรอบหนึ่ง

ได้ยินเสียงลูกบิด

ลูกบิดประตูเนี่ยมันค่อยหมุนลงอะพี่แจ๊ค

คือแบบมันหมุนลงแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กจนสุดอะพี่แจ๊ค

แล้วมันได้ยินเสียงประตูคูดกับปูนนะพี่แจ๊ค
กึดแต่มันชนกับโซ่
แล้วก็ได้ยินเสียงว่าเปิดประตูให้หน่อย

พี่แจ๊คประตูมันเปิดจริงครับมันเปิดจริง มันเปิดจริง
ตอนแรกอะ คือเห็นประตูมันเปิดเสร็จปุ๊บ
แกก็ปลุกแฟนตัวตัวตัวมาดูแฟนแกไม่ตื่น ด้วยความที่เหนื่อย
แล้วแกก็บอกว่าสักพักหนึ่งแกก็เดินเข้าไปปิดประตู
เหมือนปิดแล้วก็คราวนี้ก็เช็คดูว่าล็อกจริงหรือเปล่า
แกก็อะปิดไฟนอนกำลังจะนอนอีกทีหนึ่ง
พอกำลังจะนอนอะพี่แจ๊คมาอีกแล้ว ประตูไขพี่
แอดแอดแอดแอดแอดแอดแอดแก๊ก
ก็ดันเข้าไปกื๊ดคืด

ทีนี้พี่แจ๊คมันไม่ได้ยินเสียงว่าแบบเปิดประตูให้หน่อย
มันได้ยินเสียงเดินเสียงเดินเข้ามาใกล้

แต่เหมือนแบบค่อยเดินแสะเท้าแบบแซะเข้ามาพี่

แนบอยู่กับร่องประตูที่มันอ้าอยู่อะพี่

แล้วก็ยิ้มอะพี่ว่าแบบเปิดประตูให้หน่อย
เนี่ยพี่แต่ปกติประตูมันจะสูงประมาณสักสองเมตร
แต่หน้าผู้หญิงที่แกเห็นนะครับแกเห็นเท้าอยู่ที่พื้น

ครับคือมันเป็นไปไม่ได้พี่แจ๊คเพราะว่าเท้ามันยืนมันเป็นเท้าปกติ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แกก็แบบสะดุ้งพี่
แกก็แบบคุมผ้าห่มคุมผ้าห่มเสร็จปุ๊บเรียกแฟนตัว
แฟนก็ไม่ตื่นสักพักหนึ่งอะพี่แกมองไปที่ประตูประตูมันปิด

ได้ยินเสียงอยู่ข้างหูเลยว่า

มันก็เริ่มมีแบบคนเดิน

ไม่ได้คิดว่าผีครับแกคิดว่ามีคนโทรมาก่อกวนแก
ขอดูกล้องวงจรปิด ขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหม เออ
หรือว่าเช็คให้หน่อยว่าเมื่อคืนมีคนโทรมาหาห้องหรือเปล่า ครับ
ตอนเช็คเรื่องเบอร์โทรไม่มี พอดูกล้องวงจรปิดพี่แจ๊คมันจะเป็นทางเดิน
ลองคิดภาพตามนะครับคือมันจะเป็นทางเดินยาวเลย
แล้วก็จะเป็นไฟข้างบนไฟข้างบนเนี่ยเราจะไม่เห็นอยู่นะตามกล้องวงจรปิดเนาะ
แต่เราจะเห็นไฟที่เป็นไฟที่เป็นไฟสวนนะพี่ ครับ ไฟสวนหย่อมมันจะติดคู่
มันดับมาเป็นทางเลยพี่แจ๊คมันดับแบบพึบ พึบ พึบพึบพึบพึบ จนมันมาหยุดอยู่หน้าห้องห้องของที่แกพักอะครับ
แล้วมันก็ไม่ดับต่อ อืม และที่มันแปลกก็คือ ในกล้องวงจรปิดอะ
มันเห็นประตูมันไขจริงพี่แจ๊ค มันบิดลงเลยพี่มันแบบกึดกึดกึดแก๊ก มันบิด
แล้วก็แบบหมุนดันเข้าไปไงพี่ แกก็แบบ เราจะทิ้งก็ไม่ได้พี่แจ๊คเพราะว่าคืนหนึ่งมันสามพันหก อ่า
ก็เอาเป็นว่าเราจะต้องอยู่คืนเดียวงั้นวันนี้เราแก้ปัญหาด้วยวิธีการเราไปเที่ยวให้เต็มที่
จะได้เหนื่อย เออ เออ เราดื่มเต็มที่เลย มอมตัวเอง แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับ
โอเคแกก็ไปเที่ยวทั้งวันเลยพี่แจ๊คเที่ยวเที่ยวเที่ยวดื่มดื่มดื่มกลับมาหลับ
แต่คนที่หลับอะมันไม่ใช่เพื่อนผม มันเป็นแฟนมันหลับ เพื่อนไม่หลับ อืม แต่เพื่อนไม่หลับ
สวยแล้ว อืม เพื่อนนอนไม่ได้ ด้วยความที่แบบมันกังวลนะพี่ แกก็แบบเปิดทีวีดูดูเปิดเปิดเปิดเปิดเปิดดูทีวี
สักพักหนึ่งอะพี่ทีวีเหมือนไฟมันตกแล้วมันก็ขึ้นชื่อเรื่องไฟตกอะไรอยู่แล้วแถวๆนั้นอะ
ไฟมันตกไปจากบุ๊บมันดับหมดเลย สักพักหนึ่งอะพี่มันดึกอะครับมันดึกละ ครับ
สักพักหนึ่งอะมันมีโทรศัพท์โทรเข้าห้องอีกแล้ว ว่า เหมือนเดิมเลยพี่ ขอเข้าห้องหน่อย
เปิดประตูให้หน่อยครับแกก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแกก็วางสายไปปึ๊กพยายามข่มตานอนนอนนอนนอน
สักพักหนึ่งอะพี่เหมือนเดิมเลยพี่แจ๊คได้ยินเสียงเดินอยู่หน้าประตูแซกแซกแซกแซก
ลูกบิดประตูก็ดันลงแกรก แกรกแกรกแกรกเปิดเข้ามาชนโซ่ตึง
เหมือนเล่นซ้ำอะ แล้วก็บอกว่า เปิดประตูให้หน่อย
คราวนี้คือแบบแกด้วยความที่แกโกรธด้วยพี่แกกระโดดไปถีบประตูเลยปั้ง ปิดปิดเลยล็อก เออ
ลอกเสร็จปุ๊บกลับมานอนพี่แจ๊คกลับมานอนไม่นอนนอนดูประตูเป็นเป็นโรคเหมือนเป็นโรคจิตอะคือนอนดูประตู
พี่แจ๊คประตูไม่เปิด แต่มีเสียงอยู่ข้างหูว่าปิดประตูใส่กูเหรอ โอ้ เออนี่เดือดว่ะ เออเออ อืมเปิดประตูให้กูหน่อย
เปิดประตูให้กูหน่อย สักพักหนึ่งอะพี่แกเปิดไฟทั้งห้องเลย แล้วแกไปฉี่ แกไปฉี่เสร็จปุ๊บ ครับ อ่า

แกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บแกไปฉี่เสร็จปุ๊บ

และที่น่ากลัวเหมือนแบบมือแกอะ

พอมองกลับไปอีกทีประตูมันปิดอยู่พี่แจ๊ค
แกก็ไม่กล้าแล้วทีนี้ไม่กล้าอะไรสักอย่างเลย ครับ
แกก็เลยคุยกันว่าเนี่ยเพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวเขาอะจะเอาพระเขาเนี่ย เออ

มันจะบิดลูกบิดไม่ได้มันจะร้อน
แกก็จัดแจงถอดสร้อยเลยพี่ไปพันกับลูกบิดประตู
แล้วก็บอกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ
พอสักพักเอาอีกแล้วพี่โทรศัพท์ห้องเข้า

คราวนี้เป็นเสียงเริ่มขึ้นแล้วอะพี่

ชนชนกับโซ่พอชนกับโซ่เสร็จปุ๊บ

หัวสูงสองเมตรอะกำลังยิ้มแล้วก็บอกว่า

ที่มันน่ากลัวคือมือแกพี่พยายามดันเข้ามาแล้วปลดโซ่พี่
แฟนแกเห็นด้วยแฟนแกก็กรี๊ดพี่
พอกรี๊ดเสร็จได้ยินเสียงระเบียงกระจกระเบียงอะครับ

แล้วประตูครับมันก็โซ่มันก็หลุดกึ๊ก

แล้วก็บอกว่ากูเข้ามาได้แล้วไงพี่ อ่า

แกบอกว่าแกไม่รู้อะไรเลย

มันเป็นรอยเท้าของคนที่เหยียบโครนมาครับ

พระที่ไปแขวนไว้กันผีเนี่ยนะ

ท่านรับบางสิ่งบางอย่างแทนเรา

ขอไม่พูดชื่อพระก็แล้วกันเนาะคือเป็นเป็นพระองค์องค์เล็กๆนะพี่แบบแตกครึ่งอย่างนี้เลย แต่กรอบ โอ้โห

โรงแรมคุณเห็นกล้องวงจรปิดนะ

เท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เขาพยายามจะกลับมาที่เนี่ย

พยายามเข้าห้องอยู่ตลอดเวลา
ที่มาของคำว่าชื่อเรื่องคือพระบิน

พระสร้อยที่แขวนไว้ตรงลูกบิด

เหมือนถูกแกะแล้วปลาทิ้งออกมา

ต้องเป็นผียังไงถึงจะแกะพระเครื่องได้

หรือพระท่านตามความเชื่อพระท่านอาจจะช่วยแล้วล่ะ

ถ้าตามความเชื่อเลยคือถ้าเรามีเครื่องรางของขลังชนิดใดก็แล้วแต่ติดตัวไว้

ห้อยอยู่ แล้วบังเอิญว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่สวมพระเครื่อง

แล้วสิ่งนั้นมันมีการแตกหักพังขึ้นมา
เขาเชื่อกันว่าเนี่ยเหมือนกับสิ่งสิ่งนี้เขารับ

ปกป้องดูแลคุ้มครองเราแล้ว
มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาทำร้ายเรา
ในตอนที่เราอาจจะสู้ไม่ได้อาจจะไม่ทันตั้งตัว
แต่สิ่งเหล่านี้ที่เรายึดถือตามความเชื่อที่ยึดเหนียวทางจิตใจเนี่ย
ท่านช่วยเราปกป้องเราไว้เรียบร้อย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่มีการเล่าลักษณะแบบนี้
ก่อนนี้เคยมีเครื่องลาง
ถ้าจำไม่ผิดเคยโทรมาเล่าครูตรีกิมกัง

หักเพราะเหมือนกับกำลังจะมีเหตุเกิดขึ้น

เพื่อนคุณเคอาจจะถูกท่านช่วยเอาไว้แล้วก็ได้

แต่ตอนนั้นถ้าเรามองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ
ตอนที่พระท่านแตกท่านหักแล้วท่านช่วยแล้ว
ผีตอนนั้นอาจจะไปแล้วก็ได้ไง เออ
แต่คนเห็นภาพอย่างนั้นเป็นใครใครก็กลัว
มาทำอะไรที่นั่นมีอะไร
แล้วโรงแรมควรที่จะปลอบใจดูแลหน่อย

ไม่ใช่แบบโรงแรม สองดาวไม่ใช่อย่างเงี้ย
ระดับ สามพัน กว่านี่มันมันก็โอเคนะ

จากจะเป็นการเที่ยวให้สนุกอะพี่ เออ

แต่ลักษณะแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
การที่จะเข้าไปพักโรงแรมตามสถานที่ต่าง
มันเหมือนการเสี่ยง เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง

ก็ทำให้เรื่องเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาสู่วงนอก

ชีวิตคนเรามันต้องมีการเดินทาง
ชีวิตคนเราต้องมีสักครั้งหนึ่งที่จะต้องไป
พักค้างตามต่างจังหวัด

อันนี้ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
คือผมอยากจะให้ผู้ฟังฟังเอามันไปเลย

พระบินเรื่องของน้องเคนะ
ขอบคุณน้องเคมากนะครับ ครับยินดีครับพี่แจ๊ค

ก็สองครั้งสามครั้งที่เราเจอกัน
เคก็มักจะมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

แล้วก็รวมไปถึงชาวสถานีผีดุด้วยนะครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเราทุกคนรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้
มีมาฝากกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมด
หมดเวลาครับพวกเราชาวสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า

ราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณครับ